อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อยากให้ผู้ปกครองต้องระมัดระวังกันให้มาก
คุณแม่คนหนึ่งนำประสบการณ์มาโพสต์เตือนภัยนะคะ
แต่ว่าเกิดไปล้มล้มไปโดนเจ้าหลอดสแตนเลสนะคะ
ทิ่มทะลุเข้าไปในเนื้อเป็นรูแบบนี้อยู่บริเวณหางคิ้ว
ก็เลยนำเรื่องนี้มาเตือนภัยแต่ว่าทิ่มจนทะลุเป็นรูแบบนี้ไปเลยนะคะ
ก็บอกว่าแค่หลอดดูดนะยังทำให้ลูกบาดเจ็บได้ขนาดนี้

ใช่เป็นเหล็กเป็นสแตนเลสแข็งมาก
เพราะตอนนี้เขาไม่ใช่หลอดดูดพลาสติกร้านหลายร้านเขาก็เปลี่ยนนะฮะ
หรือว่าผู้ใช้หลอดเขาเปลี่ยนเป็นหลอดเหล็กจะได้ใช้ได้หลายครั้งนะฮะ
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแต่ว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทิ่มจนเป็นรูแบบนี้เลยค่ะ
เฉียดตาไปติ๊ดเดียวนิดเดียวเองนะคะ
แม่เด็กก็เลยนำรูปเนี่ยมาโพสต์ไว้พร้อมระบุข้อความว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปิดเทอมใหญ่ที่ผ่านมา
ลูกชายวิ่งเล่นแล้วล้มพลาดไปโดนหลอดเหล็กหรือว่าหลอดสแตนเลส
เจาะเข้าที่หางตาเป็นรอยลึกเลือดซึม
ผ่านไปหลายเดือนแล้วยังเป็นแผลอยู่เลย
ไม่คิดว่าจะเกิดพลาดถ้าเกิดว่าไม่อยากจะคิดเลย
ถ้าเกิดพลาดแล้วทิ่มเข้าไปโดนลูกตาจะขนาดไหน
บ้านไหนที่ชอบใช้หลอดเหล็กแบบนี้
โปรดระมัดระวังลูกหลานเอาไว้ให้ดี

ก็โพสต์ย้ำนะคะให้ระมัดระวัง
แล้วก็ยินดีแชร์เรื่องนี้ให้เป็นการเตือนภัย
อยากให้ทุกบ้านระวังกันให้มากขึ้น
คือเธอแค่อยากจะแชร์ว่าของบางอย่าง
ไม่คิดว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุได้

บางคนกินน้ำยังจิ้มเข้าไปในตา

แต่มีเด็กคนหนึ่งก่อนหน้านี้คือจิ้มเข้าไปในปาก